เหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งวันเท่านั้นนะครับ

แม้ว่าการรอคอยที่จะได้เข้าไปกราบพระบรมศพ
จะใช้เวลายาวนานกว่า สิบ ชั่วโมง
แต่ว่าทุกคนก็ไม่ละทิ้งความตั้งใจ

โดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งสมองระยะสุดท้าย
ที่ได้พาร่างกายมาเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ

จะมีชีวิตอยู่ต่ออีกหรือไม่
ติดตามจากคุณจอมพลดาวสุโข

จะขอนำเสนอชีวิตของประสบกนิกรคนหนึ่งครับ
ถ้าป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย

เพื่อทำความฝันครั้งสุดท้ายให้เป็นจริง
ด้วยการมากราบถวายบังคมพระบรมศพ

และนี่ก็เป็นเรื่องราวของนางสาวณสิกาปั้นเหน่งเพชร
ที่ป่วยเป็นมะเร็งสมองระยะสุดท้าย

คือการได้เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ

เก้า เพราะไม่รู้ว่าชีวิตที่เหลืออยู่
จะได้มีโอกาสได้มาอยู่ใกล้ในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกหรือไม่
นางสาวนัสสิกายังบอกอีกนะครับว่า
ทันทีที่ทราบข่าวการขยายเวลา
ให้ประชาชนได้เข้ากราบพระบรมศพ

โดยได้เตรียมพร้อมร่างกายให้แข็งแรง

นอกจากได้เข้ากราบพระบรมศพแล้ว
จะเป่าแซ็กโซโฟนบทเพลงพระราชนิพล
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
ช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมา

แล้วก็พบว่าเป็นเนื้องอกในสมอง
แล้วหมอก็แจ้งว่าเนื้องอกสมองเนี่ย

เป็นชนิดที่หนึ่งในแสนคนที่จะเป็น

ปีนี้ก็ผ่าตัดผ่านการฉายแสงมาแล้ว
จนตอนนี้ก็ดีขึ้น

แล้วก็มาเป่าแซคเหมือนที่ตัวเองเคยบอก

แต่ตอนนี้ก็คือเป็นหมดแล้ว
เช่นเดียวกับในชาญกรองทองชาวจังหวัดกำแพงเพชร
ที่มารอกราบพระบรมศพตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกา
แม้ว่าวันนี้จะใช้เวลาถึง สิบสาม ชั่วโมง

โดยได้นำเอากรอบรูปธนบัตรและเงินเหรียญ
ตนเองสะสมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ติดตัวมาด้วย
เพราะจะได้รู้สึกว่ามีในหลวงอยู่ใกล้ๆตลอดเวลา
มาแต่ละครั้งก็จะทำภาพมาแต่ละภาพละภาพ
จะไม่ซ้ำกันก็คือภาพนี้เป็นภาพสุดท้าย
รอ ภาพของในหลวง คือธนบัตรครั้งสุดท้ายของท่าน
มาครั้งที่สิบเก้าครั้งนี้ ก็ดีครับมาก็อธิษฐาน
อธิษฐานถึงท่านว่าขอให้เรามีสิ่งดีแล้วก็ขอให้ท่านอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า
แล้วก็ท่านทนอยู่แบบสุขติแล้วก็มองดูประชาชนของเรา
สุขใจมากครับที่มา ตื้นตันตื้นตันมากเลย
สำหรับวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่สำนักพระราชวัง
เปิดให้ประชาชนได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ซึ่งจากการสอบถามกับประชาชนที่ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าจะกลับไปต่อแถว
เพื่อเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพอีก
เพราะหลังจากนี้ไปก็คงจะไม่มีโอกาสเช่นนี้อีกแล้ว
จึงอยากจะเก็บความทรงจำและความรู้สึกดีๆไว้จนวินาทีสุดท้าย
และบรรยากาศโดยรอบพระบรมมหาราชวังในตอนนี้
ที่แม้จะผ่านเวลามาจนถึงค่ำคืนแล้วนะครับ
แต่ก็ยังมีประสบกนิกรเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวังอย่างเนืองแน่น
ภาพเช่นนี้เชื่อเลยนะครับว่าจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ไปจนถึงวินาทีสุดท้ายของวันพรุ่งนี้ครับ
ผมจอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากด้านหน้าพระบรมมหาราชวังครับ